เปลี่ยนอารมณ์หน่อยอีกไม่กี่วันถึงวันแห่งความหวังวันออกสลากินแบ่งรัฐบาล
งูเข้าบ้านตัวหนึ่งเขาว่าโชคดีแล้ว
แต่บ้านนี้งูเขาทั้งครอบครัว

ห้าตัวเขาว่าโอ้โหงวดนี้แหละทุบโต๊ะเลยมันต้องดีแน่เลย

มาพ่อแม่ลูกห้าตัวเลย เอาบ้านเลขที่ก่อนไม่ให้เสียเวลา โอ้โห
บ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหมู่สิบสามนะฮะเขตตำบลร่องคำอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
กู้ภัยบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่ไปเจอเนี่ยนะฮะงูตอนแรกเนี่ยเจอก่อนหนึ่งตัวในช่องแอร์ก่อน
ก็ได้มางูเขียวยาวสักเมตรนิดนะฮะ
ขณะที่กำลังจะเอางูใส่กระสอบเดี๋ยวจะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
กำลังจะเดินกลับมีงูเขียวอีกตัวหนึ่งโผล่ออกมาจากแอร์อีกเครื่องหนึ่ง
ก็เลยพยายามจับด้วยนะฮะเครื่องเดียวกันนี่แหละคุณผู้ชมแต่
งูตัวนี้มันเลื้อยลึกขึ้นลึกขึ้นอ๋อกู้ภัยก็ต้องแงะเอาแอร์ออกทีละชิ้นส่วนนะฮะ
ต้องรอช่างแอร์มาช่วยด้วยนะรวมทั้งรื้อปั๊กด้วยทำกัน
จนเย็นนะคุณผู้ชมกว่าจะจับได้นะฮะสอบถามเจ้าของบ้าน
ก่อนหน้านี้มันเคยมีงูเข้ามาในห้องนอนแล้วซึ่งก็ไม่ได้คิดว่ามันจะไป
ซ่อนในแอร์หรอกนะนะตอนเช้าจับได้ตัวหนึ่งแต่ก็เห็นมีอีกตัวหนึ่ง
เลื้อยอยู่ในแอร์เหมือนกันก็เลยให้ช่างแอร์มารื้อดูสิฮะ
ในห้องนอนมีงูเยอะแยะขนาดนี้ครับนะฮะแล้วกู้ภัยมาอีกรอบตอนเย็น
คุณผู้ชมจับได้อีกสี่รวมเป็นห้าก็คาดว่าเป็นงู
พ่อแม่ลูกครอบครัวเดียวกันเจ้าของบ้านก็บอกว่าโอ้โห
มาตัวเดียวก็ว่าน่าจะโชคดีแล้วนะครั้งนี้มาทั้งครอบครัว
งูห้าตัวกับบ้านเลขที่หนึ่งสองห้าก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะใช้วิ
จารณญาณแต่เจ้าของบ้านบอกว่างวดนี้แหละจะได้รางวัลใหญ่แน่นอน